แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็น

รับชมได้ทุกวัย

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง โอ้โห เปิดจอทีวีมาพบกับเราสองคนแบบนี้เนี่ยนะคะเริ่มต้นสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกเลยว่าเราจะพาคุณผู้ชม
พับกบพบกับพับกบ
พับกบ พอไหมล่ะจะพับไปถึงไหน
ให้เราเนี่ยนะคะได้สวยพร้อมรบกันไปเลยนะคะ
แต่ประเด็นโหราแซ่บในวันนี้แซ่บจริงๆกับคุณผู้ชมค่ะ

มีอยู่ว่าหนุ่มสาวนักษัตริย์ไหนที่มีเกณฑ์ดวงตกเขาก็ตกงานอะ
ดวงตกตกงานนี่เป็นเรื่องที่ต้องระวัง
คุณผู้ชมต้องมาฟังกันก่อนว่าเป็นนักศัตริย์ของคุณผู้ชมหรือเปล่า
ใช่ จะได้เตรียมตัวถูกนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่แบบว่ากำลังจะเชิดใส่
เฮ้ยฉันเปลี่ยนงานดีกว่าอย่าพึ่งค่ะ
ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยนะคะเขาอาจจะเปลี่ยนเราก่อน
ใครจะดวงดีดวงตกตกงานได้พักไว้ก่อนเพราะว่าอีกสักครู่เราจะรู้ค่ะ
แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าการหุ่นดีหุ่นเสียเปรี้ยเวอร์นี่มีชัยไปกว่าครึ่งนะ
จะบอกให้เพราะอะไรบุคลิกดีไม่เตี้ยมอต้อแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เกี่ยวกับเตี้ยมอตอ

เตี้ยก็เสียได้ อ่าเตี้ยก็เสียได้เพราะว่าวันนี้บอกเลยค่ะว่าจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ไปบริหารร่างกายกันไปปั้นหุ่นด้วยกีฬาลีลาจังหวะ แทงโก้
เอ้ย จังหวะนี้คุ้นเคย

โอ้ยสมัยมัธยมดิฉันเนี่ยแชมป์ โชว์มา

นี่มันแทงกบ ไม่ใช่แทงโก้ นี่มันกีฬาแทงกบ ไม่ใช่ นี่มันเป็นแรงเต้นกามันไม่ได้อะไรคุณผู้ชม จริงเหรอ เดี๋ยว ครูบุญเลิศเขาสอนลีลาแต่ใช่ว่าแกไปเรียน เอาไม่ใช่อย่างนี้ นี่ฉันได้แชมป์เลย เนี่ย เอาไม่ใช่เหรอบ้า ฉันเรียนครูบุญเลิศเลยนะท่าเนี้ย เออ ฮะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วครูบุญเลิศเขาไม่สอนท่า

ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะพาไปดูการเต้นที่ถูกต้อง

แต่ว่าก่อนที่จะไปเต้นเราต้องไปอัปเดตดวงประจำสัปดาห์กันก่อน

โหราแซ่บ by ซินแสโจ้ ขอต้อนรับพี่หมอโ

ดูช่วงนี้เนี่ยพี่หมอเจ้าหน้าตาแจ่มใส มากหน้าตา

ไม่ได้เลยช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าราศีของคนปีมะเมียเนี่ย
อื้อหือเด้งเอาเด้งเอาดูพี่หมอโจ้สิคะ
ทำบุญทุกวันทำความดีทุกวัน
เรามาอัปเดตดวงประจำ สัปดาห์ดีกว่านะคะ อืมค่ะ
ช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้า

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดปีชวดนะครับ

ก็อยากให้ระวังเรื่องของสุขภาพให้มากสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุนะครับ

แล้วก็โดยเฉพาะวันที่สิบสี่แล้วก็สิบหกมีนาคมเนี่ย
ขอให้ระวังเรื่องสุขภาพให้มากด้วย อื

การเติมพลังของชีวิตของคนที่เกิดปีฉลูในสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้ไปทำบุญกับเณร เณรก็คือเณรอย่างเงี้ยฮะอ่าแล้วก็อาจจะไปปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้ เณร

ก็เนรนี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเนรเนี่ย
คือเป็นการเริ่มศึกษาพระธรรม
เพราะฉะนั้นการที่เราไปส่งเสริมตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้น
ถ้ามีโอกาสไปทำหน่อยเนี่ยจะทำให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีได้

คนที่เกิดปีขานนะครับเข้าสู่อาทิตย์ที่สองแล้วนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ
ก็จะเป็นช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยจะโดนเป็นหลักเลยนะครับ
ก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าอาจจะมีคนมาทำให้เราจิตใจไขว้เขว
อาจจะมีบางคนมาทำให้เราเกิดการสับสน
อาจจะมีแบบมีแฟนอยู่แล้วแล้วอยู่ดีมีคนนึงมาทำให้แบบ เป๋นั่น

ตั้งสติค่ะคุณผู้ชม โอเค ตั้งสตินะคะอย่าเหมือนแอร์ค่ะ
โอเคค่ะเลยค่ะที่หมอนชอบ
คนที่เกิดปีถอดนะครับ มีอะไรเป๋ๆบ้างไหมคะ?

เพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยของคนที่เกิดปีเถาะเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ใช้วันดีในการที่จะคุยกันประสานกันนะครับ
ก็ขอให้ใช้วันดีนะครับมีวันที่สิบสี่ สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปด
มีนาคม สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด มีนาคมสำหรับปีเถาะ
ปีเถาะนัดคุยกันเลยว่าเราเจอกันวันนี้นะวันนี้นะ
แล้วคุยเรื่องงานแล้วจะจบลงด้วยดีด้วย
อย่าลืมนะไปใช้กันนะ
โอเคนะต่อไปปีมโรงค่ะ
ครับคนที่เกิดปีมโลนะครับในช่วงนี้นะครับ
มีเกณฑ์ที่จะเจอคนใหม่ๆสังคมใหม่ๆนะครับ
แล้วก็รวมทั้งเจอคนที่เราสนใจด้วย

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอแล้วก็ลองเช็คดูครับ
ว่าเขาเกิดปีที่สมพงษ์กับเราไหม

สมพงษ์กับคนที่เกิดปีชวดปีมะโรงแล้วก็ปีวอก

เอาเป็นว่ามีสิทธิ์เลือกได้ก็เลือก
โอเคอะก็ลองเอาไปปรับกันแล้วกัน

ก็อยากให้ใช้ลางสังหรณ์แล้วก็ sixth sense ให้เป็นประโยชน์สักนิดนึงนะครับ
เพราะว่าอะไรที่เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะครับ
เพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีเรื่องที่คุณเนี่ย
คล้ายเขาเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกบอกไม่ถูก

ตกลงเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปทางนั้นดีกว่า
นะครับอย่าไปฟังใครให้ใช้ความรู้สึกเราเอง

ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าที่ควรนะครับ
แล้วก็จะมีการติดขัดตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะครับ
ก็ขอให้ไปใช้วันที่ดีนะครับ

เจรจาทุกสิ่งอย่างทุกเรื่อง

นั่นน่ะสิ อาจจะได้วันที่สิบสี่เจ็ดก็ได้ ไม่ดูฤกษ์ไม่ดูยามเลย
เผื่อฟุกเน้นปริมาณเขาช่วยจีบทุกวันเออใช่ไหมคะ
ใช่แล้วปีมะแม่ล่ะคะตามหลังมา
ที่เกิดปีมะแม่นะครับเป็นช่วงที่มีความปลอดโปร่งนะครับ
อยากให้เคลียร์เรื่องเก่าสักนิดนึงเพราะว่า
เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเคลียร์แล้วจะจบลงได้ด้วยดี
แล้วก็จบลงได้โดยเร็วด้วยเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
จบลงไม่เร็วแล้วก็จบลงไม่ค่อยดีเท่าที่ควร

ค่ะ อ่าเพราะว่าในช่วงในช่วงอาทิตย์ต่อๆไปเนี่ย

รีบเคลียร์ของเก่าให้หมดเพื่อเตรียมรับสิ่งดีๆ
เพราะว่าถ้าของเก่าไม่หมดของใหม่เข้ามามันก็ทำไม่ได้
ดินพอกหางหมู อืมถูกต้องครับ
ทีละอย่างไปอะไรอย่างนี้นะคะเอาล่ะตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ